พาไปที่อำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีนะคะ
คุณลุงท่านหนึ่งอายุสักประมาณแซยิตและหกสิบห้า หกสิบห้าปีประมาณนี้ค่ะ
จู่แกก็วิ่งตัดหน้ารถนะคะฝ่าสายฝนและความมืด
สุดท้ายโดนชนเสียชีวิตคาที่เลยนี่นะคะ
เป็นกล้องหน้ารถจับภาพไว้ได้เดี๋ยวคุณผู้ชมค่อยลำดับดูภาพไปนะคะ
มาแล้วค่ะนี่ค่ะจังหวะนี้นี่ไง
ชนเต็มเลยนะคะชนไม่ได้เบรกเลยค่ะ
แล้วสุดท้ายแล้วรถคันที่ชนเนี่ยเป็นรถกระบะนะฮะ
ตอนที่ชนคุณลุงท่านนี้แล้วเนี่ยจังหวะที่ชน
ก็หยุดรถรอตำรวจไม่ได้ไปไหนนะยืนรอให้การกับตำรวจค่ะ
ตำรวจไปสอบปากคำในเอิญคนขับรถกระบะ
แล้วคนที่ไปชนคุณลุงท่านนี้เนี่ยนายเอิญให้การบอกว่า
คือหลังจากที่ขายมังคุดเสร็จแล้วก็ขับรถมาตรงถนนตรงจุดเกิดเหตุ
นี่รถกระบะของนายเอิญพังแบบนี้นะคะ

จันทบุรีสะแก้วค่ะมุ่งหน้าจะกลับบ้านที่อำเภอมะขาม

ระหว่างที่ขับรถตามหลังรถคันหน้ามา
ห่างกันสักประมาณหนึ่งร้อยเมตรในช่องขวาสุดค่ะ

จนมาถึงจุดเกิดเหตุคันหน้าเขาเบรกกระทันหัน
แล้วรถตัวเองเนี่ยคือหลบไม่ทันสุดท้ายแล้วไปชนเข้ากับผู้ตาย
อย่างจังจนกระทั่งผู้ตายเนี่ยร่างปลิวไปเลยนะคะ
กระเด็นกระแทกตกพื้นเสียชีวิตข้างทางคาที่เลยค่ะ
สาเหตุที่แท้จริงตอนนี้ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างการสอบสวน
แล้วก็จะติดตามญาติของผู้เสียชีวิตมารับศพที่โรงพยาบาลมะขาม
เพื่อนำศพกลับไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนาต่อไปนี่
ศพผู้เสียชีวิตนะคะตกอยู่กลางร่องน้ำข้างถนนแบบนี้ค่ะ